เป็นไงคะ ร่วมทริปแล้วน้องน้องน้อง น่ารักน่ารักมากๆ
เออเออ เออแบบคือแบบก็เป็นเพื่อน

ก็จะบูมแล้ว
แบบ ลูกขนาดนี้เลยเหรอ

ก็ก็มีมีถามถามอยู่แล้ว

ก็ก็โอเคค่ะคือเหมือนเราทำงานตรงนี้แล้วน้องก็น่าจะอยู่ตรงนี้มาแบบนานแล้วด้วยเขาก็รู้ว่า
แบบเออแบบกระแสแฟนคลับเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะแต่ว่าแบบก็ดีนะคะ คือมันเป็นอะไรที่แบบ ก็ดูแบบดีออก ให้ เกียรติ อ๋อ ก็มีมีมีถามถามเนาะค่ะว่า เราไม่ ได้เผย วินเทคใช่ไหม เราไม่ได้เราไม่ได้เผย
เออลงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าลงได้คือเขาเขาเป็นห่วงเต้ยมากกว่าว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะโดนโจมตีอะไรหรือเปล่าเขาเป็น
ตัวโฟมเครียดไหมคะความในวงการ ก็โดน เยอะมาก เอ่อ ก็ มันน่าจะเครียดไปตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วอะค่ะช่วงนี้มันก็เหมือนแบบ
ทำความเข้าใจกับกับกับวงการกับสิ่งนี้อยู่แล้ว ด้วยพอเจอดรา
ของเราเป็นไงบ้างช่วงนี้ไปคีบตุ๊กตากัน
ตาเยอะไหม ค่ะก็ได้เป็นแบบของที่จะเป็นของที่น้องชายค่ะแล้วก็เราก็อยากได้
บางทีมันก็จะดีเลย

ก็โล่งค่ะก็มันก็ไม่มันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องแบบปิดบังหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ค่อนข้างแบบสบายใจอะ
ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นโดยส่วนตัวไม่ได้เป็นคนแบบลงบ่อยๆลงเยอะๆอยู่แล้วอะค่ะก็นานๆ เขาดูแลเราไงบ้างคะพี่จี้อากาศ
จริงๆทุกคนดูแลกันอย่างดีมากเลยค่ะ เองก็กร ดูยังไงวะ
อะไรอย่างเงี้ยก็ผลัดกันดูแลกันน้องเจมส์กับพี่แต้วอะไรเงี้ยก็ช่วยช่วยกันดูแล ต้องบอกว่าเวลาแบบ
คู่ไปสวีทกันของคู่เราของคู่เราไปสายไหนคะช้อปปิ้งกินหรือว่ายังไง เออ กินเยอะมาก
โอ้โห โอ้ยกินเยอะขนาด ตอนที่ดูในรูปในตัวหนาๆ ไม่ไม่ค่ะไม่หนา อ๋อ
เป็นคนออกกำลังกายแป๊บหนึ่งเขาก็ผอมนะคะโชคดี ค่ะ พอกลับมา
ได้แล้ว แต่ส่วนใหญ่เขาวันเดียวเล่นได้นะ เอออะ